เอาล่ะคุณผู้ชมกลับมาในเบรกนี้มันสำคัญยิ่งยวด

เพราะคุณจะได้ติดตามเรื่องราวของมนรักลงทุเรียน

ไม่รู้ว่ามนรักลงทุเรียนจะจบอย่างไร
ตอนนี้อยู่ระหว่างกระบวนการนะคะ
ทำให้หนุ่มหลายคนอาจจะถูกว่าถูกดับฝันดับวูบ

ปานนท์เคยประกาศรับสมัครลูกเขย

ยกเลิกยกเลิกก่อน พอก่อนพอก่อน
พักไว้ก่อนนะแต่ว่าทางลูกสาวเองเนี่ยนะคะ
น้องปุ๋ยเนี่ยก็บอกว่าไม่เป็นไรนะ
อย่างไรก็แล้วแต่ผู้ชายคนที่จะมาเป็นคู่เคยคู่ขวัญเนี่ย
ขอให้เป็นคนดีรักครอบครัวก็พอแล้ว
ไม่ต้องรวยไม่ต้องมีฐานะมากมาย

ตอนนี้ปานนท์แกเลิกคัดลูกเขยนะครับ
ไปคัดทุเรียนแทน แกคัดของแกอยู่แล้วทุเรียนน่ะ ถูกต้อง ทำมาหากินกันหน่อย นะ
จริงแล้วเนี่ยคือหลายๆคนก็อยากรู้ว่าความรักของน้องปุ๋ยจะดำเนินต่อไปอย่างไรหลังจาก ที่คุณพ่อเนี่ยนะคะป๋านนท์เนี่ยเขายกเลิกละยุติการ ค้นหาลูกเขยแล้วเพราะว่าไม่ไหวจริงๆไม่ได้ทำงานเลยมีแต่คนติดต่อมาเยอะเออ อืม
มากเลยนะคะ เอายังไงกันต่อดีเราสามคนคงตอบไม่ได้ แต่ว่าคนที่จะมาตอบกับเราได้ก็คือน้องปุ๋ยนะคะน้องปุ๋ยชื่อคุณการสิตาน้องปุ๋ยอยู่ในสายกับเราแล้วด้วยวันนี้สวัสดีค่ะน้องปุ๋ย ครับ ใช่ สวัสดีครับน้องปุ๋ย ครับ สวัสดีค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ เสียง เสียง อาจจะ เหมือนตื่นแต่ จริงๆยังไม่ได้นอนนะคะ สวัสดี ค่ะ โอ้ เจอกันเช้าๆ แบบนี้ ทานข้าวยังครับ น้องปุ๋ย ยังไม่ได้นอนเลยเหร อ อ๋อยังไม่ได้นอนโ อ้ น้องปุ๋ยยังไม่ได้ นอนเลยใช่โอ้โห โอ้ขยันมาก ช่วยทำงานช่วงนี้ทำงานหนัก
น้องปุ๋ย ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่ ใบตองขอถามหน่อยแล้วกันนะหลังจาก ที่คุณพ่อเนี่ยประกาศยกเลิกแล้วไม่หาแล้วลูกของลูก เขยอะไรอย่างเงี้ยน้องปุ๋ยรู้สึกยังไงอะคุณพ่อไม่หาแล้วความ รักของเราอะคะ ขยัน อา ได้ได้ค่ะอืม คือคือเขาไม่ได้ไม่หาแต่ว่าคือประกาศยกเลิกไปก่อน เพราะว่าเขา เรียกกันความวุ่นวายในอนาคตมากกว่าในความ คิดหนูนะหนู ก็เลยคุยตกลงกันว่าเฮ้ยคุณพ่อขาหยุด อ๋ อ ค่ะ อ่า
คุณพีชขายน้องสาวเนี่ยเพื่อยศารี้ก่อนสักขวับมันรบกวนเวลาส่วนตัวเวลาทางงานทุกอย่างทุกอย่างเลยแน่แหง
คนถ้าสมมติเขาชอบเราจริงแล้วโอเคกับเราจริง
เราเข้ามาไงนอกจากชอบเราจริงแล้วมีมิจฉาชีพเข้ามา
เราจึงยอมรับผลเสียที่มันมาจากโซเชียล
คำพูดอย่างนี้มากกว่าก่อนที่มันจะเกิดอะไรร้ายจริงๆประมาณเนี้ย
หนูก็เลยรู้สึกโล่งใจนะโล่งใจมากเลยถึงแม้มันจะแบบ

เราก็ ใช่มันเป็นเรื่องธรรมดาที่ เราแบบโอเคเนอะแต่ค่ะ อืม
แต่พ่อแม่เราคุณแม่คุณชาย สบายใจเราก็โอเคแล้วประมาณเนี้ยอืม
ค่ะ ก็เลยยุติไปก่อนนี่คือเป็นความคิดของน้องปุ๋ยนะ
ว่าแบบนี้ก็คือสบายใจเหมือนกัน
คือป้องกันการเกิดปัญหาต่างที่มันจะตามมา
แล้วอย่างนี้พี่ใบตองเนี่ยถามน้องปุ๋ยเลยนะ

โสดเรื่องโสดอะโสดจริงค่ะ โสดจริงๆแล้ว
ก็ยังไงเรื่องหัวใจของเรายังไงต่อ

ค่ะอะไรนะคะ
เรื่องหัวใจของน้องปุ๋ยเนี่ยค่ะจะดำเนินต่อไปยังไงดี
เรามีคนที่เรารู้สึกว่ามาสมัครแล้วมันเข้าตาเราบ้างไหม มีไหม

ตอนนี้มีมาสมัครมีมาคุยมาทักก็น่ารักดีอะไรอย่างนี้
ได้ข่าวว่า ได้คุยอยู่กับหนุ่มคนนึงใช่ไหม มันก็อืมค่ะ
ว่าแชทกันทุกวันเลยจริงหรือเปล่า?
คนไหนเอ่ย มีไหมมีไหม

เอางี้น้องปุ๋ยจะพูดเองหรือจะให้เราพูด

แล้วปุ๋ยบอกว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหลายคน
โอ้ได้ทักกันแค่แบบได้ทักกัน
ก็คือเหมือนกับพอพอเริ่มมีข่าวต้องรีบเตรียมกันก่อนเลย ค่ะ
แบบคือเอาตรงๆก็เป็นห่วงห่วง

ซีโอเขาก็เป็นห่วงเราว่ามันจะโอเคไหม
รู้จักตัวหนูอะจริงแล้วหนูเป็นคนที่แบบเรียบง่ายมากเลย
ถ้าจากพี่ฟังอะเนาะ แบบเกรงใจคนมากกว่าอย่างเงี้ยครับ
แบบต้องรีบบอกก่อนอย่างเงี้ยเพราะหนูก็พอรู้ว่าเออมันจะมีกระแสอย่างนี้นะประมาณเนี้ย อ๋อแต่ก็คือกับจีโอเนี่ยก็ยังมีการคุยกันอยู่เนาะ
แล้วความ รักนี้จะ มีการแบบสาน สัมพันธ์ต่อ ไหมใช่คือแต่คุยกันแบบถ่ายกันปกติ
หรือว่าเป็นเพื่อนกันหรือยังไงคะ
ตอนนี้เป็นเพื่อนกันที่แบบรู้จักกัน
แบบเออเพราะแบบมีความแบบบังเอิญ

แต่ว่าก็แต่พ่อพี่เขาก็น่ารักดีนะแบบ

ขอให้ความรักดีแล้วกันนะ

อายุยังน้อยไม่เป็นไรรอพี่มีก่อนนะลูกนะ

แม่ป่าเขายุติซะแล้ว

อยากจะถามอีกนิดนึงอยากรู้จังเลยว่า

เอาเรื่องคุณกับคุณแม่คุณคุยกันหรือยัง คุยกันก่อนโอเค